ข่าวนี้ไม่ได้ร้อนเพราะแดดหรือว่าไฟ
แต่เหมือนจะร้อนเงินมากไปหน่อย หน้ามืดตามัวคนงานก่อสร้างบุกเข้าไปภายในปั๊มน้ำมันของสสคนดังเมืองนครปฐมยังไง อ่า
ไปเอารถยนต์หรูไปเอาเงินเขาเกือบล้านคือได้ไปเจ็ดแสน
ทำอะไรขับรถเข้ากรุงเทพไปซื้อมือถือสมาร์ทโฟนไปซื้อคอร์สเสริมหล่อใช้ชีวิตสุขสบาย เดี๋ยว
เดี๋ยวคือคือเอาเงินของคนอื่นเข้ามาแล้วไปใช้ชีวิตหรูอยู่สบาย
แล้วก็ยังอยากจะไปทำหน้าหล่อให้ตัวเองอีก
อยากหล่อ อยากหล่อสุดท้ายล้วงคองูเห่าไงนะฮะทรัพย์สินทั้งหมดเป็นของคุณพระเดิมชัยสะสมทรัพย์ ใช่ไหมเขาก็เลยตามไป ตายแล้ว โอ้โห
ตามไปไปเอาจากนครปฐมใช่ไหมนะฮะไปเที่ยวอยู่กรุงเทพใช่ไหมไปจับได้อยู่อุดรนู่น
โอ้โหเอาไปดูพฤติกรรมอันนี้คือวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมัน
นี่เดินมาแล้วนี่คนงานเกาะสร้างนะฮะเดินมาทำท่าทำที
เหมือนไม่มีอะไรนะฮะคุณผู้ชมอันนี้คือปั๊มน้ำมันปรทประเสริฐชัย
นะตะบนบางแก้วที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาตีสองตีสองของยี่สิบสี่มีนาคม
ฉวยโอกาสเข้าไปในออฟฟิศของปั๊มอะคือด้วยความที่เขาเป็นออฟฟิศเนอะ
แล้วพนักงานเขาอยู่เขาก็เลยไม่ได้ล็อกประตูนะครับหยิบเงินสดเจ็ดแสน
เดินออกมาหน้าเจอเฉยแล้วไปเจอรถวอนโว้คันหนึ่งจอดอยู่อ่า
แล้วก็ขับออกไปเลยอุ้ยคือด้วยความมันตีสองอะ
แต่อันนี้อุทาหรณ์อย่างหนึ่งคือในปั๊มคุณต้องล็อกให้ดี
ออฟฟิศมันมีเงินอยู่ เขาดูเหมือนไม่ได้เตรียมการนะ
เขาก็เดินชิวเออเดินชิวมาเอาไปเลยนะฮะและรถคันนั้นอะ
ที่เอาไปวอนโว้คันนั้นก็เป็นของคุณพระเดิมชัยสะสมทรัพย์นั่นแหละ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและเป็นสสนครปฐมพรรคชาติไทยพัฒนา
ปั๊มนี้ก็เป็นปั๊มของคุณประเดิมชัยนั่นแหละ นะฮะหลังเกิดเหตุตำรวจโอ้โหตามสิฮะ อืม
ตรวจสอบไปเจอรถจักรยานยนต์ของคนร้ายจอดทิ้งเอาไว้ฝั่งตรงข้ามปั๊ม
แม่ขี่รถจักรยานยนต์มาแต่มาเอารถของเขาไปนะก็เลยอายัดตรวจสอบ
ล้วงคองูเห่าแบบนี้คุณผู้ชมโอ้โหตำรวจทั้งนครปฐม
แล้วก็ตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งระดมกำลังแกะมรอย
วุ่นทั้งจังหวัดดูสิว่าไปตรงไหนขับรถไปตรงไหน
ผ่านไปหนึ่งวันบ่ายสามโมงของเมื่อวานยี่สิบห้ามีนาคม
ตำรวจทางหลวงอุดรนู่นน่ะ ไปสกัดจับรถวันโวคันนี้ได้ ค่ะ
ทะเบียนกไก่พพสองนครปฐมไปอยู่ที่ปั๊มริมถนนมิตรภาพ
เนี่ยนะคะเนี่ย เนี่ยนายคนนี้เนี่ยนั้นใส่ใส่หน้ากาก นี่คันนี้
เนี่ยผมน้ำตาลน้ำตาลทองเนี่ย
ไปอยู่ในอำเภอโนนสะอาดฝั่งขาเข้าเมืองอุดร
จับกลุ่มได้อายุยี่สิบเก้าเท่านั้นชื่อว่านายนัทธวุฒิจันทรังศรี
หรือนายนัทอายุยี่สิบเก้าพื้นเพลเป็นคนบึงกาลอ่า
เหลืออะไรบ้างของกลางเป็นเงินสดคุณแค่ข้ามคืนนะค่ะ
จากเจ็ดแสนเหลือสองแสนอะ ใช้ไปแล้วสี่แสน หา โอ้โห
เขาใช้อะไรแป๊บเดียวเหรอนะฮะคุณผู้ชมสุดท้ายเนี่ย
ขออภัยนะจากเจ็ดแสนหายขออภัยจากเจ็ดแสนหายไปสองแสนกว่าบาท
ขออภัย เหลือเงินอยู่ประมาณสัก สี่แสน เยอะอยู่ดี
เอ้ย สี่แสนสี่หมื่นหายไปสองแสน สี่แสนกว่า เดี๋ยวก่อน
ใช้ไปสองแสนใช้สองแสนคืนเดียวนะนายนัทรับสารภาพ
ผมก็เป็นคนงานก่อสร้างทำงานแถวลาดพร้าวในกรุงเทพ
ยืมรถเพื่อนนะฮะยืมรถเพื่อนขี่มาขี่มาเที่ยวที่นครปฐม
เอ้ยเห็นปั๊มเออมันก็มืดมืดดีมันก็ไม่ได้มีอะไรอะเนอะ
ก็เลยนึกขึ้นมาอยากจะขโมยซะอย่างนั้น ขี่รถจักรยานยนต์จากลาดพร้าว
มาเที่ยวนครปฐมมาเห็นปั๊มตอนตีสองเข้าไปในปั๊ม ขโมยเงินขโมยรถ
นึกนึกอยากจะขโมยมันไม่ได้เหมือนกับว่าเราขับรถมาแล้วเกิดเข้าไป
แล้วนึกอยากจะกินไส้กรอกแบบนี้นะคือไม่ใช่นะ คือคือผมไม่รู้ว่าของทั้งหมด
เป็นของคุณพระเดิมชัยสะสมทรัพย์เป็นสสดังนครปฐม คือไม่ว่าจะเป็นของ
ใครพี่ก็ไม่ควรขโมยค่ะ เออเอาถามนัทแล้วหลังเกิดเหตุนัทนัท
ไปทำอะไรบ้างอ๋อผมก็ขับรถเข้ากรุงเทพ
ผมไปเปิดโรงแรมหรูคืนละสี่พันบาทนอน นอนอยู่ในกรุงเทพ
อยากพักผ่อนบ้าง แล้วที่เหลือเอาทำอะไรบ้างอ๋อตื่นมา
กระเป๋าเป้หนึ่งกับหนึ่งใบ นาฬิกาข้อมือหนึ่งเรือน แล้วก็ด้วยความอยากหลอก อือฮึ อือฮึ
ก็ไปซื้อคอร์สศัลยกรรมเสริมความงามรักษาสิวขัดหน้านวดหน้า
เขาทำอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็ที่เหลือเอานำเงินไปกินเที่ยวดื่ม
อย่างที่ผมบอกว่าเขาก็ใช้ไปสองแสนกว่าบาททั้งหมดทั้งมวล
แล้วก็ขับรถกลับบ้านนะจะไปกลับบ้านที่บึงการว่างั้น
แต่ตำรวจมาจับได้อยู่อุดรซะก่อน
เอานัทอยากฟังเสียงนัทพูดหน่อยสิฮะ
พูดตรงๆครับเอาเงินไปไหนครับเงินมันไม่ครบครับ
ซื้อของครับ ก็ ซื้ออะไรครับ
ของใช้อะ ซื้อหมดเป็นแสนเลยเลยครับ

พูดมา พูดมา ไม่อยากขอโทษที่ทำที่ทำไปครับ เพราะอะไร ตั้งใจไม่มีเงินนะครับ อยากได้เงิน เงินหมด
แล้วกล้องวงจรปิดกี่ตัวล่ะในปั๊มน่ะแป๊บเดียวเขาก็ถึงตัวแล้ว

ก็แค่อยากได้เงินอะก็ ผมไม่มี เงินอะ เห รอ
ซื้อมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโดนข้อหาซะก่อน

ก็ไปนำตัวส่งสพนครชัยศรีนครปฐม

อยู่สองคดีในสองท้องที่
ก็คือเรื่องของการไปเนี่ยขโมยของลักทรัพย์ต่าง
ทั้งที่ประหลโยธินแล้วก็ที่ลุมพินี
ปีหกห้าหนึ่งคดีปีหกสามหนึ่งคดี

ที่บอกว่ายืมรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนมา
ขี่จากลาดพร้าวบิดมานครปฐมเนี่ย

ทำมาหากินดีกว่าเนอะ ใช่ค่ะ